อาเซียนครับเรากำลังอยู่ในช่วงของการชื่นมื้นนะครับที่ประสบความสำเร็จในการแข่งขัน
ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับวันเสาร์ที่แปดแล้วก็เก้ามกราคม
ซึ่งโปรแกรมออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากที่ทีมไทยคว้าแชมป์อาเซียนนะครับยังมีโปรแกรมสำคัญรออยู่มากมายเลยครับ
ก็มีทั้งชิงแชมป์เอเชียหรือว่าเอเชียนคลับในรอบคัดเลือก แปดถึงสิบ
มิถุนายนนี้ล่าสุดสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
วางโปรแกรมอุ่นเครื่องนะครับให้กับทีมชาติชุดใหญ่สองนัด
ก็ไปดูกันหน่อยนะครับสรุปเนี่ยเรามาเจอกับทีมชาติคูเวท
ทีมอันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองของโลกนัดแรกยี่สิบเจ็ดมกราคมนะครับ
รอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีที่อุซเบกิสถาน
หลังจากที่เรานั้นไปผ่านรอบคันเลือกที่มองโกเลียมานะครับ
ปิดสองบิ๊กดิวตามคาดนะครับกวินธรรมสัจจานันท์
แล้วก็อริสักไกรสอนมาดามแป้งก็บอกว่าการคว้าตัวกวินมาก็เป็นบิ๊กเดียวที่แฟนบอลถูกใจ
เพราะกวินนั้นคือประตูที่มีคุณภาพแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพ
เชื่อว่าจะเป็นผลดีที่จะยกระดับการแข่งขันในตำแหน่งผู้สาประตูของการท่าเรือให้สูงยิ่งขึ้นกว่าเดิม
ส่วนดีลอดิศักดรายสอนเป็นการยืมมาจากเมืองทองจนจบฤดูการนี้ไปก่อน
ซึ่งการย้ายมาของศูนย์หน้าในวัย สามสิบ ปีรายนี้คือการกลับมาค้าแข้งกับสิงห์เจ้าท่าเป็นครั้งที่สองนะครับ
หลังจากเคยเล่นมาแล้วในระดูการก่อนหน้านี้นะครับ
ซึ่งอริสักก็ลงเล่นไป ยี่สิบเก้า นัดยิงได้ สิบเอ็ด ประตูนะครับ
ความเคลื่อนไหวของชัดชัยบุตรพรมกันบ้าง
ประตูทีมชาติชุดใหญ่มือหนึ่งอาเซียนครับที่บาดเจ็บนะครับ
ทำให้ในช่วงเกมสำคัญที่เหลือเนี่ยไม่ได้ลงเล่นแล้วก็เอ็นไขว้หน้าขาดเลยนะครับตรงหัวเข่า
ก็แน่นอนนะครับล่าสุดประตูในวัยสามสิบสี่ปีนั้นได้เดินทาง ไปพบกับทางนายแพทย์พรเทพม้ามณีครับ
ผู้อำนวยการสถาบันเวชศาสตร์และออกกำลังกายโรงพยาบาลกรุงเทพแล้วก็นายแพทย์ภัคพลอิสระไกรศีลนะครับหรือว่าหมอทิม
ซึ่งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านกระดูกและข้อโดยผ่าตัด เกี่ยวกับเรื่องของ ข้อไหล่แล้วก็ข้อเข่าเก่งมากนะครับ
เฉพาะทางเลย แล้วก็เป็นแพทย์ประจำทีมชาติไทยด้วย ก็สแกนดูแล้วนะครับ จะระบุวันผ่าตัดที่แน่นอนตอนแรกจะผ่าในวันนี้
แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับก็คาดการณ์ไว้ก่อนว่าพักอย่างน้อยแปดเดือนแล้วก็จะเตรียมความพร้อมให้กลับมาให้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะประเมิน
เพราะว่ามันมีริ่มเลือดข้างในนะครับต้องรอให้แผลมันหายสนิทก่อนด้วยถึงจะเริ่มต้นในการผ่าได้อีกทีหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้ชัดชัยด้วยนะครับ
ส่วนทีมชาติหญิงครับ เมื่อวานเข้าทดสอบสมรรถภาพร่างกายครั้งแรกเพื่อเตรียมความพร้อม
ก่อนจะเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่อินเดีย
ก็แน่นอนครับมีทดสอบความเร็วแรงกระโดดความยืดหยุ่นความคล่องตัวความรวดเร็วต่
ต่างพละกำลังและความทนทานของกล้ามเนื้อบอลหญิงอยู่กลุ่ม บี นะครับ
แชมป์เอเชียคัดไปบอลโลกหญิงก็อยู่กับทางออสเตรเลียอินโดนีเซีย
แล้วก็ฟิลิปปินส์แข่งขัน ยี่สิบ มกราคมถึง หก มกราคมนี้นะ
ติดตามกันได้ครับ คราวนี้ดูโครงการของสมาคมกีฬาฟุตบอลกันหน่อยนะครับ
ภายในพื้นที่ของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับประตูที่ห้านะครับ
โดยมีระยะเวลาก็ประตูห้าในใกล้ๆกับ ที่ทำการของสมาคมกีฬาเทควันโดนะครับ
ก็จะก่อสร้าง สามร้อยสี่สิบเอ็ด วันเริ่มสัญญาจ้างวันที่ สี่ มกราคม
และสิ้นสุดนะครับสิบห้าธันวาคมก็คือเสร็จภายในปีนี้แหละครับ
เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเพื่อเพิ่มและจัดการการบริหารต่าง
เกี่ยวฟุตบอลฟุตซอลแล้วก็ฟุตบอลชายหาด
และที่สำคัญนะครับแก้ปัญหาสนามซ้อมทีมชาติฟุตซอล
ปัจจุบันนั้นต้องไปเช่าห้องโถงเปล่าเพื่อทำการเก็บตัวฝึกซ้อม
เมื่อใกล้ทำการแข่งขันนะครับ